ก่อนหน้านี้พี่เต้บอกจะวางมือแล้วจากคดีนี้

ถอดใจแล้วก็จะไปทำหน้าที่สอสอในหน้าที่อื่น
แต่เมื่อวานนี้สิคุณผู้ชมมีไฮไลท์ครับ
พี่เต้ทนายกฤษณะซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายของพรรคไทยศรีวิไล ค่ะ
วีดีโอคอลทางไกลไปหาบังแจ็คหรือว่าคุณราชาไฮเดอร์ที่อยู่สหรัฐอเมริกาเลย

เพราะว่าผ้าลูกไม้สีขาวที่พี่เต้หาอยู่ที่บอกว่าผูกเอวคุณตังโมเนี่ย

พี่เต้บอกไอ้ที่หากันไม่เจอเนี่ย

แล้วก็บังแจ๊กเนี่ยอ้างด้วยว่า
ผ้าลูกไม้สีขาวที่ได้มาคนส่งให้ก็คือ
ผู้ใหญ่ในวงการศรีกากีระดับผู้การครับ
ย้ำอีกทีผู้ใหญ่ศรีกากีระดับผู้การ

เออที่หวังดีแล้วก็ส่งไปให้บังแจ๊ก

ผ้าลูกไม้ตัวนี้เขาบอกว่าลักษณะเนี่ย
มันเหมือนกับที่คุณแตงโมผูกเอวลงไปในเรือวันนั้นหรือไม่อย่างไร

ก็คล้ายนะแต่ว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่า
ตรงลักษณะเป็นเชือกที่คาดเอวของคุณแตงโมมีสองเส้น
แต่ของคุณแจ๊คมีเส้นเดียว
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมีแค่เส้นเดียวจริงหรือว่ามันขาดอะไรไปหรือเปล่า

แล้วคุณผู้ชมถ้าสังเกตเมื่อสักครู่จะเห็นว่ามีใบไม้แห้งๆเนี่ย
ติดอยู่กับผ้าสีขาวที่บังแจ๊กถืออยู่ด้วยครับ
ไปดูบางช่วงบางตอนที่เขาสามคนไลฟ์กันเมื่อวานนี้

พวกเราดูพร้อมกันนะครับ มันมีรอยเป็นดวงดวงดวงดวงเล็กๆเนี่ยสีขาวนะฮะ
แล้วเราไปเปรียบเทียบกับผ้าที่น้องแตงโมใส่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า พร้อมกันนะครับ บางบางบาง

บางผ้ามีรอยมีรอยเหมือนโดนของมีคมตัดไหม

ไม่มีแต่เมียเนี่ยหลุนออกมา

มันคมไหมมันคมไหม

เหม็นเหม็นมีลักษณะคล้ายเลือดป่ะเหม็นน่ะ
คล้ายใช่ป่ะ เราไม่บอกว่าเป็นเลือดนะแต่คล้าย
เต้ก็บอกมันอาจจะไม่ใช่เลือดก็ได้นะแต่ก็คล้ายอยู่
แล้วดูคร่าวแล้วคุณผู้ชมไลน์ก็ใช่นะ

มันมันก็คล้ายกับผ้าที่คุณแตงโมใส่วันนั้นเลยครับ
ค่ะ แต่พี่เต้บอกยังระบุไม่ได้ร้อยเปอร์เซนต์ว่ามันจะเป็นผืนเดียวกันกับที่คุณแตงโม

ส่งไปที่ไหนบ้างสถาบันนิติวิทยาศาสตร์สหรัฐอเมริกาครับ
มีส่งไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมของไทย
และส่งไปที่มหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังของไทย
แต่ไม่ระบุว่าไม่ระบุว่าสถาบันไหนนะฮะ
ทำให้รูปคดีนี้เปลี่ยนไปแน่นอนเพราะเป็นหลักฐานสำคัญ
สาเหตุที่ต้องส่งให้สหรัฐร่วมตรวจสอบด้วย
ตอนนี้ครับถามว่าพี่เต้ทำอะไรเตรียมบินแล้วฮะ
เตรียมบินไปสหรัฐอเมริกาแล้วจะไปหาบังแจ๊ก
เต้บอกจะไปรับหลักฐานสำคัญชิ้นนี้ด้วยตัวเองเลย
แต่ก่อนที่เขาจะไปอเมริกาครับพี่เต้บอก
ว่าเอ๊ะริมแม่น้ำเจ้าพญามีต้นนี้อยู่หรือเปล่า
ค่ะ ซึ่งถ้ามีเนี่ยมันก็อาจจะบอกได้ว่าอ๋อ
ไอ้ใบไม้ที่ติดอยู่กับผ้าลูกไม้สีขาวที่บังแจ๊กถืออยู่อะ
มาจากต้นมหากรณีหรือไม่อย่างไรอืมเออ
ถ้าตรวจสอบได้เสร็จเดี๋ยวพี่เต้บินปรู๊ดไปอเมริกาเลยฮะนี่เขาบอกไว้อย่างนั้นนะฮะ คุณผู้ชมฟังไว้ไม่เสียหายฟังหูไว้